สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมก
ฤดูหนาวปีนี้นะคะประเทศไทยเรียกได้ว่าหนาวเกือบทั่วทุกภูมิภาคนะคะ
โดยเฉพาะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานกรุงเทพมหานครก็หนาวด้วยค่ะ
แต่ยกเว้นภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามีมรสุมพัดเข้าปกคลุม
แต่ลมหนาวเนี่ยก็ค่อยเบาลงแล้วนะคะ
ในวันนี้ส่วนภาคใต้ฝนก็ลดลงเช่นเดียวกันค่ะ
เหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ หนึ่งถึงสาม องศา

อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าถึงสิบสี่ องศา

อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา
อุณหภูมิโดยรวมอยู่ที่ สิบแปดถึงสามสิบสาม องศา
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนมากกว่าฝั่งอันดามันค่ะ

อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศา
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาค่ะ
เพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะคุณผู้ชมต้องรักษาสุขภาพ
สวมใส่เสื้อผ้าที่อุ่นนะคะอาจจะเป็นหวัดง่ายค่ะ
ส่วนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเรียกได้ว่าเป็นฤดูหนาวที่หนาวเหน็บจริงๆค่ะ
อย่างที่เห็นค่ะคือบริเวณถนนเนี่ยก็คือจะเต็มไปด้วยหิมะแบบนี้นะคะ
การสัญจรไปมาก็คือติดขัดค่ะคุณผู้ชม
ค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ